เมื่อได้เนื้อแป้งที่ผ่านการหมักมาแล้วหนึ่งคืนก็จะนำมาบี้เนื้อแป้งให้แตกออกมา ก่อนที่จะปั้นเป็นก้อนกลม แล้วนำไปใส่ในสาแหรกที่มีใบตองปูรองพื้นไว้เพื่อนำไปต้มในน้ำเดือด เป็นขั้นตอนการต้มแป้ง
โดยจะมีเคล็ดลับในการดูว่าแป้งสุกด้วยการใช้ไม้ทิ่มลงไปในเนื้อแป้งเพื่อดูว่าส่วนผิวนั้นสุกหรือไม่
เพราะในขั้นตอนนี้ต้องการความสุกเพียงแค่ผิวเท่านั้น แล้วจึงค่อยนำแป้งไปตำ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด